คุณผู้ชมครับปัญหาระหว่างเพื่อนบ้าน
มีเรื่องอะไรบ้างคุณในหมู่บ้านคุณเนี่ย

หรือว่าหมู่บ้านหลายคนทั่วไปมักจะมีปัญหาคล้ายกัน

หลายเรื่องที่ไม่อยากให้เป็นเรื่องในหมู่บ้านเดียวกัน
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันทั้งสิ้นนะครับ
แต่ว่าเรื่องมันก็เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

รูปก็จะมาปรากฏในกรุ๊ปไลน์หมู่บ้าน

บางทีผมมีกรุ๊ปไลน์หมู่บ้าน

แต่เป็นรูปมูลสุนัขล้วน
ปรากฏให้เห็นก็ฟ้องร้องกันนะครับ
กันในหมู่บ้านแล้วครับว่าสุนัขของใคร
นี่มีคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้น
ผู้โพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์ในคลิปบอกว่า
หมาตัวสีน้ำตาลที่มีตะก้อครอบปากอยู่เนี่ย

ส่วนชายเจ้าของหมาเดินออกไปดูหน้าบ้าน

และเจอกับเพื่อนบ้านสวมเสื้อสีน้ำเงิน
นถือท่อแป๊บเข้ามาต่อว่าที่หมาเนี่ยไปถ่ายเรียราดไว้หน้าบ้านเขา และให้พ่อของผู้โพสต์เนี่ยไปเก็บกวาดทำความสะอาดให้ บอกว่าหมาคุณใช่ไหมเนี่ย มาขี้หน้าบ้านไปเก็บเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่าเอาท่อแป๊บมาด้วย
แล้วเงื้อขึ้นจะตีนะครับ
ซึ่งทางเจ้าของหมานะฮะก็ยอมรับว่า
ก็ยอมรับนะครับว่าเป็นหมาเขาจริง
แล้วหมามันไปถ่ายหน้าบ้านเอาเดี๋ยวไปเก็บให้
แต่ว่าเพื่อนบ้านคนที่ถือท่อแป๊บมาไม่หายโมโหครับ
ก็โอ้โหโชว์ลูกอันทภาณยกท่อแป๊บขึ้นมาขู่
มันจะทำร้ายเป็นท่อแป๊บเหล็กด้วยไงคุณ
โดยบอกว่ายังมีพักพวกอีกสองคนมาช่วยคุมเชิงนะครับ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เข้าไปแสดงความคิดเห็น
แล้วก็แนะนำให้เจ้าของหมาไปแจ้งความ
เพื่อป้องกันการมีเรื่องขึ้นอีกในข้างหน้าในวันข้างหน้านะครับ

แต่บางคนก็บอกว่าการเลี้ยงหมาก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ
อย่าปล่อยหมาออกไปขี้ออกไปถ่ายแบบนั้นนะครับ
หรือถ้าจะให้มันออกไปเจ้าของต้องเดินตามไปด้วย

คือมันเป็นหลังจากที่บอกว่าอะไรนะมีปัญหากันแล้วถูกไหม

เจ้าของหมาเขาบอกก็เข้ามาในกรุ๊ปไลน์ขอโทษทีนะคะ

ไม่รู้ว่าหมามันจะขี้ตอนนั้นค่ะ
เก็บไม่ทันค่ะเดี๋ยวไปเก็บให้นะคะ
แล้วก็ถ่ายรูปมาอีกทีสะอาดแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนี้ดีถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ